ช่วงนี้มาติดตามบรรยากาศในการถือศีลกินเจที่จังหวัดชุมพรกันหน่อยนะคะ
ศาลเจ้าลิพกตัวที่ชุมพรนั้นก็ถือว่าเป็นหนึ่งในศาลเจ้าที่มีการจัดพิธีที่แตกต่างจากศาลเจ้าอื่นๆค่ะ
เขาเรียกว่าพิธีดวงประทีบสะดอก
เคราะห์เป็นพิธีกรรมที่มีความแตกต่าง แล้วก็เปิดให้ประชาชนทั้งที่กินเจ รวมทั้งประชาชนทั่วไปอย่างเราๆนี่ก็สามารถที่จะเดินทางไปร่วมได้
เขาบอกว่าจะเป็นการปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนะคะ
แล้วก็จะขอพรจากเทพเจ้าได้ซึ่งจะอัญเชิญลงมาเพียงแค่ปีละครั้งเท่านั้น
รายงานสดมาจากจังหวัดชุมพรค่ะ เชิญเลยค่ะ
พรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยวันนี้มีรองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร
ดวงประทีปสะดอกเคราะห์หรือว่าฮกตวงโผเจีย
ถือได้ว่าเป็นพิธีที่จัดขึ้นแห่งเดียวในช่วงเทศกาลถือศีลกินเจครับ
โดยนำเอาความเชื่อศาสตร์ของเต๋ากับศาสนาพุทธมหาญาณรวมกัน
เพื่อปัดเป่าสิ่งไม่ดีหรือว่าสิ่งอัปมงคลออกไปจากชีวิต
เริ่มด้วยพิธีอันเชิญเทพเจ้าประทับทรง
จากนั้นมีการสวดมนต์จีนบูชาเทพเจ้าอยู่ที่ศาลเจ้าลิพกตัว
เสร็จแล้วก็จะตั้งขบวนประกอบด้วยคณะดนตรีจีนล้อโก
ตามด้วยองค์เทพเจ้าประทับทรง แล้วก็เกี้ยวหลวงปู่ไตฮงโจซือ
จากนั้นนายเลิศพรชัยชัยฤทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนะครับ
ได้เป็นประธานในพิธีครั้งนี้นำคณะเจอิ้วหรือว่าผู้ที่ถือศีลกินเจ
ถือโคมประทีบเดินไปยังท่าน้ำชุมพรท่าน้ำของแม่น้ำชุมพรนะครับ
เมื่อถึงแล้วก็จะมีการสวดปักเต้าเก่งแล้วก็สวดขอพรจากองค์นำซิงค์ปักเต้า
จากนั้นผู้นำสวดจะอ่านรายชื่อผู้ที่ถือศีลกินเจซึ่งลงชื่อไว้ทุกคน
เสร็จแล้วก็จะข้ามสะพานเงินสะพานทองเพื่อเป็นการสะดอกเคราะห์
ปัดเป่าสิ่งไม่ดีหรือว่าสิ่งอัปมงคลออกไปจากชีวิตครับ
จากนั้นทุกคนก็จะเดินกลับไปที่ศาลเจ้าลิฟฮกตัวอีกครั้ง

แล้วก็ถือได้ว่าหนึ่งปีจะมีแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นเอง
พิธีนี้ได้เปิดโอกาสให้ประชาชนที่ไม่ได้ถือศีลกินเจสามารถมาเข้าร่วมพิธีได้ด้วยนะครับ
ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งพิธีที่สำคัญนะครับ
ที่ชาวชุมพรได้ร่วมกันอนุรักษ์ไว้นะครับ
แล้วก็อีกพิธีการหนึ่งก็คือ
ในช่วงของเทศกาลกินเจจะมีการไหว้เจ้าครับ
ชาวไทยเชื้อสายจีนนิยมใช้ผลไม้ที่มีความหมายเป็นมงคล

จะใช้ผลไม้ห้าชนิดที่หาได้ในท้องถิ่นนะครับ
แล้วก็มีความหมายที่ดีเป็นสิริมงคลกับชีวิตด้วย
ติดตามได้จากรายงานของคุณอรพันธ์ขันทองคำครับ
ผลไม้นานาชนิดถูกนำมาจัดวางในถาดอย่างสวยงาม
ก่อนนำไปไหว้พระไหว้เจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ภายในมูลนิธิชุมพรการกุศลสงเคราะห์ลิฟต์ฮกตัว
เขตเทศบาลเมืองชุมพรในช่วงเทศกาลถือศีลกินผัก
นี่เป็นอีกหนึ่งความเชื่อของคนไทยเชื้อสายจีนที่เชื่อว่า
การได้ถวายผลไม้มงคลให้องค์เทพเจ้า
ที่ในหนึ่งปีจะเสด็จลงมาเพียงหนึ่งครั้ง
ถือเป็นมหาสิริมงคลแก่ชีวิต
งานกินเจเนี่ยมันจะต้องเป็นงานที่เป็นสิ่งของที่ไหว้เนี่ย
ด้วยผลไม้เนี่ยต้องเป็นมีความเป็นมงคลนะคะเป็นมงคลชีวิต
ตอนแรกก็คิดกันว่าสามอย่าง คิดไปคิดมาสามอย่าง
ตัวเลขไม่สวยเอาห้าอย่างดีกว่า
อย่างมหาเฮงนะคะให้ไม่ว่าจีนหรือไทย
ใช้เลขห้าดีที่สุดแต่ในความเชื่อ

เจ้าด้วยผลไม้ที่สวยงามชีวิตก็จะดีเจริญรุ่งเรือง
มีลูกสาวก็จะสวยมีลูกชายก็จะหล่อ
คือความสมบูรณ์พร้อมในถาดของผลไม้มงคลทั้งห้าที่ออกมาค่ะ
ผลไม้มงคลชุมพรห้าชนิดที่นิยมนำมาไหว้เจ้า
ล้วนแล้วเป็นผลไม้ที่ปลูกในท้องถิ่น วางขายทั่วไปในตลาด ได้แก่
กล้วยเล็บมือนางผลไม้แห่งความมั่งมี
ด้วยลักษณะของกล้วยที่ออกเป็นเครือจึงมีความหมายในทางมงคลว่า
ทำให้ครอบครัวเจริญงอกงามมีลูกหลานมากมายไว้สืบสกุล
และสีเหลืองทองของกล้วยหมายถึงความมั่งมีร่ำรวยเงินทอง
โดยจะวางหงายขึ้นเมื่อนำไปไหว้เพื่อให้กรอบโกยโชคลาภ
สับปะรดสวี ผลไม้แห่งความโชคดี ภาษาจีนแต้จิ๋วเรียกว่าอังไล
เสมือนพญาพันตาหมายถึงการมีสายตาอันกว้างไกล
มีความรอบรู้ ซึ่งสับปะรดพันธุ์นี้เป็นพันธุ์เก่าแก่ของโลก
ถูกนำมาปลูกที่จังหวัดชุมพรครั้งแรกเมื่อร้อยปีมาแล้ว
ชื่อนี้ตั้งขึ้นเมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า
เสด็จพระราชดำเนินหัวเมืองปักใต้ที่บ้านท่าไม้ลายตำบลวังใหม่อำเภอเมืองชุมพร
เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม ประชาชนที่เฝ้ารับเสด็จได้ถวายส้มโอเมือง
ก่อนนำเมล็ดที่พระองค์เสวยไปปลูกขยายพันธุ์
จนเป็นที่มาของชื่อมงคลเจ้าเสวย
โดยเชื่อว่าการไหว้ด้วยส้มโอจะทำให้มีโชคลาภ
แก้วมังกรผลไม้แห่งความอุดมสมบูรณ์
จากชื่อที่แปลว่ายิ่งใหญ่น่าเกรงขาม
อีกทั้งแก้วมังกรมีเปลือกเป็นสีแดง
ซึ่งเป็นสีแห่งโชคลาภของคนจีน
และส้มโชกุลผลไม้ขึ้นชื่อของจังหวัด
ภาษาจีนเรียกว่าไต่กิก
หมายถึงความโชคดีมหามงคล
ทุกปีเป็นเวลาสิบปีผ่านมาแล้ว
ซึ่งทางมูลนิธิหรือโรงเจลิฟพอกตัว
ก็ได้จัดไหว้ด้วยผลไม้มงคลทั้งห้า
แล้วก็ทำให้ชาวสวนมีรายได้เพิ่มมากขึ้น
เดี๋ยวนี้พอเวลาใกล้เทศกาลถือศีลกินเจ
ก็จะไปบอกแม่ค้าหลังตลาดว่า
ให้หาผลไม้ทั้งห้าชนิดเนี่ย
มาขายมาจำหน่ายเพื่อชาวจีนจะได้ซื้อ
มาไหว้ในมูลนิธินะคะ
ผลไม้มงคลทั้งห้ามีปลูกอยู่ในเขตเทศบาลเมืองนะคะ
ปัจจุบันผลไม้ที่นิยมนำมาไหว้เจ้ามีหลากหลายชนิด
ขึ้นอยู่กับความเชื่อของคนในแต่ละพื้นที่

แต่สำหรับคนไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดชุมพร
การไหว้เจ้าให้ถูกหลักด้วยผลไม้มงคลห้าชนิด
ยังถูกปฏิบัติมาจวบจนปัจจุบัน
เพื่อสืบต่อพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ให้คงอยู่ต่อไปชั่วลูกหลาน
อรพันธ์ ขันทองคำ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน

ที่ชาวชุมพรโดยเฉพาะคนไทยเชื้อสายจีน
แล้วก็คนที่ถือศิลป์กินเจในปีนี้นะครับ

สืบทอดประเพณีที่มีแห่งเดียวในศาลเจ้าลิมหกตัวนะครับ
แห่งเดียวในประเทศไทยก็คือที่สารเจ้าลิฟต์หกตัวแห่งนี้นะครับ
และในอนาคตนะครับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ก็จะสนับสนุนกิจกรรมนี้นะครับ

เป็นเสน่ห์ในด้านของการท่องเที่ยวในจังหวัดชุมพรด้วยเช่นเดียวกันครับ
ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดชุมพรครับ